ประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ นี่
กระผมขออภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับพศจุด
ที่พวกเราได้มีการอภิปรายกันมา ตั้งแต่เช้านี้นะครับ
มีหลายท่านบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ประชาชนได้อะไรนะครับเป็นคำถาม
ผมเชื่อว่าประชาชนได้ครับท่านประธานครับ อย่างน้อยการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถึงแม้จะไม่สามารถแก้ได้หลายมาตรานะครับโดยเฉพาะมาตราสองร้อย สองร้อยห้าสิบหกเนี่ย
แต่อย่างน้อยยังเป็นการแก้ให้รัฐมนตรีฉบับนี้ มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้นครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นบางมาตรา
เนื่องจากเวลาผมมีน้อยครับสิบห้านาที
ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ เจตนารมณ์ของประชาชน
ที่มีการเลือกตั้ง กาคนที่รักกาพรรคที่ชอบเนี่ย
เพื่อหวังจะให้พรรคการเมือง ที่ตัวเองเลือกมา และพรรคการเมืองที่ได้สสมากที่สุด
มาเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อจะได้นายกรัฐมนตรี
ที่เขาคิดว่ามีความรู้ความสามารถ นำพาประเทศไปรอดประชาชนอยู่ดีกินดีครับ
ท่านประธานครับ แต่รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
พวกเราเห็นตรงกันว่ามันมีปัญหาจริงๆครับ จึงได้มีการแก้ ในวันนี้
ผมคิดว่าการแก้เป็นรายมาตรา ถ้าสามารถแก้ได้นะครับ
ซึ่งผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะแก้ได้หรือไม่ แต่ถ้าสามารถแก้ได้จริงๆเนี่ย
มันเกิดประโยชน์จริงครับไม่มากก็น้อยครับ
ดีกว่าไม่แก้เลยครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างในมาตรา เก้าสิบเอ็ด
โดยการนำเสนอของท่านสมพงษ์อมรนิวัฒน์เนี่ยนะครับกับคณะพรรคฝ่ายค้าน
ถามว่าผมไม่เห็นด้วยเหรอครับ จริงๆเห็นด้วยนะครับ
ถึงแม้จะบอกว่าเป็นฉบับที่ ปิดสวิตช์พรรคเล็กก็ตาม
แต่ผมเห็นความจำเป็นที่ประเทศไทยจะต้องเดินหน้าต่อไปครับ
เราจะต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เพื่อให้ความมั่นใจกับต่างชาติ
หรือนักลงทุนครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับ
การตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้
ขออภัยที่เอ่ยนะครับ ตั้งรัฐบาลมีทั้งหมดสิบเก้าพรรค
เหตุผลที่ต้องตั้งอย่างนี้ก็เพราะว่า พรรคการเมืองที่ได้สสมากที่สุด
ไม่สามารถเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ จึงต้องนำพรรคการเมืองอันดับสอง
รวมทั้งอีกพรรคที่มีสสหนึ่งเสียงครับท่านประธานครับ ที่เราเรียกสสปัดเศษ
สิบเอ็ด พรรครวมกันเป็นทั้งหมด สิบเก้า พรรครวมกัน แล้วบอกว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
เนื่องจากบัตรใบเดียว จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับ
จะเป็นบัตรใบเดียวบัตรสองใบก็แล้วแต่ ถ้าเรายึดกติกาสากลเนี่ย
พรรคใดที่ได้สสมากเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
แล้วการเลือกตั้ง บริสุทธิ์ยุติธรรม ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องมีการ
รวมหลายพักเพื่อตั้งรัฐบาล แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่ครับท่าน
ท่านประธานครับ การเลือกตั้งนี้ มันมีในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งได้บรรยัติไว้เนี่ยนะครับ
ในรัฐธรรมนูล นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครับ
เป็นอำนาจที่เขียนไว้ นอกรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ
แต่ให้อำนาจในการเลือกโหวตนายกรัฐมนตรี
มันอยู่ตรงนี้ครับที่ทำให้บางพักเนี่ย
ต้องไปรวมกันกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อหวังว่าฝ่ายตัวเอง
จะได้เป็นรัฐบาล ตรงนี้ต่างหากครับที่มันเป็น
ส่วนที่ทำให้พักเล็กพักน้อย ต้องไปรวมกัน สิบเก้า พรรค
จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย พอบริหารมาจนถึงปัจจุบันนี้
เกิดปัญหาจริงจริงครับ เสถียรภาพของรัฐบาลมันไม่มีครับ
เราจึงได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พรรคร่วมฝ่ายค้านได้เสนอมาตรา เก้าสิบเอ็ด เข้ามา
โดยแบ่งเขตให้เป็นสี่ร้อยเขตครับ ผมเห็นด้วยครับ
เพื่อสอสอจะลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้ครบ
ประชาชนจะได้ประโยชน์มากขึ้น แต่ในส่วนของสสบัญชีรายชื่อ
หนึ่งร้อยรายชื่อนี่แหละครับ ที่ผมมานั่งอ่านแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่มีการแก้ไขจะเกิดปัญหาครับ ในส่วนที่บอกว่าบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด
ได้คะแนนเสียงน้อยกว่าร้อยละหนึ่ง คะแนนไม่ถึงร้อยละหนึ่งให้ให้ตัดทิ้งเลยครับ
นั่นหมายถึงว่าพักนั้นไม่มีสิทธิ์ได้สอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วให้นำคะแนนของพรรคเหล่านี้ ไปลบออกจากคะแนน
ที่ประชาชนมาลงคะแนนทั้งประเทศครับท่านประธาน ผมยกตัวอย่างครับ
เกิดปัญหาแน่นอนครับ สมมุติว่าถ้ามีประชาชน
มาลงคะแนนกันทั้งประเทศ สามสิบห้า ล้านคนท่านประธาน แล้วพรรคเล็กพรรคน้อยที่คะแนนไม่ถึง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือไม่ถึงสามแสนห้าเนี่ย ปัดทิ้งครับ
สมมุติว่าพรรคเล็กพรรคน้อยสิบพรรคยี่สิบพรรคสามสิบพรรครวมกันแล้วได้ห้าล้านคะแนน
หักออกสามสิบห้าล้านเนี่ยเหลือสามสิบล้านนะท่านประธานครับ
สามสิบ ล้านเอาหนึ่งร้อยมาหาร เท่ากับหนึ่งบัญชีรายชื่อเท่ากับสามแสนคะแนน
แต่ถ้ามีบางพักแหละครับท่านประธานพักเล็กพักน้อยเนี่ย
ได้สามแสนสี่สี่หมื่นคะแนน ได้สามแสนสามหมื่นคะแนน
ได้สามแสนสองหมื่นคะแนน พรรคเหล่านี้โดนปัดทิ้งครับ
ที่เราเรียกว่าคะแนนตกน้ำ ผมจึงเห็นว่าในประเด็นนี้เนี่ยนะครับ
อยากจะฝากไปยังคณะกรรมธิการวิสามันที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้
ให้ไปปรับแก้ไปแปรยติ ในประเด็นนี้เถอะครับ
ไม่เช่นนั้นเกิดปัญหาแน่นอน และยังมาบอกว่า
ถ้าเกิดสอสอไม่ครบหนึ่งร้อยเนี่ย ให้นำคะแนน
ในพักที่มีเศษมากกว่าเป็นลำดับต่อไป
เกิดคะแนนพรรคมีเศษมากกว่าเหลือสองแสนห้าหมื่นคะแนนแหละครับ
คนคนนี้ได้สสหนึ่งคนนะครับ แต่พรรคที่ได้สามแสนสี่กลับไม่ได้คะแนนเนี่ย
ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้มันไม่ยุติธรรมครับ มันไม่เกิดประโยชน์
ไม่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกมา อย่าลืมว่าพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ย
ผมเองเกิดขึ้นจากรัฐมนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ผมไม่ได้คิดถึงความได้เปรียบครับ ผมตั้งพรรคขึ้นมา
พี่น้องไม่ประทับใจ ผมตั้งพรรคครั้งแรกขึ้นมาเนี่ยครับ
ไม่ใช่พรรคพรรคปัดเศษนะครับแต่เป็นพรรคเล็ก
ที่มีคะแนนเสียงเกินเป็นหมื่นครับ ผมได้มาหนึ่ง รายชื่อ
แต่ถ้ากฎกฎิกาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องทำงานมากขึ้นขยันมากขึ้น
ไม่ว่ากันครับเพราะเราเสียงเดียว
จะไปไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ลำบาก แต่ถ้ากฎกติกาเขียนมาแบบนี้
ทุกคนยอมรับแบบนี้ผมก็ยอมรับครับ
เราก็คือประชาธิปไตยเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก
แต่กฎกฎิกาแบบนี้อย่าเปลี่ยนบ่อยครับขอให้ยึดเลยครับ
ถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับเพื่อความได้เปรียบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อย่างนี้คือความไม่ยุติธรรมครับ เหมือนการลงแข่งขันกีฬาครับ
ผมเป็นนักกีฬาครับ ผมมีจิตใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ถ้ามีการแข่งขันกีฬาวิ่ง สี่ร้อย เมตรเลยครับท่านประธานเคยวิ่งไหมครับ
ผมเคยวิ่งครับ สี่ร้อย เมตร มันต้อง speed ตลอดเวลาครับ
แต่กฎิกาเนี่ยไปให้อีกคนหนึ่งเลยนะครับไปยืนอยู่
จุดที่เมตรสองร้อยห้าสิบเมตรแล้ววิ่งไปอีกสี่ร้อยเมตร
เหลือไม่กี่เมตรก็เข้าเส้นชัยแล้ว
แต่อีกคนหนึ่งอยู่ที่จุดศูนย์เมตรครับ
วิ่งยังไงมันก็แพ้ท่านประธาน
ฉะนั้นการตั้งกฎิกาเนี่ยมันต้องมีความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ประชาชนส่วนใหญ่ยอมรับต่างชาติยอมรับทุกคนยอมรับ
นักลงทุนยอมรับ เกิดความเชื่อมั่น
ผมก็เลยเห็นว่ามาตรานี้ถ้ามีการปรับแก้เนี่ย
จะดีมากครับจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายครับ

ผมเห็นว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เห็นด้วยครับ ที่จะเขียนเพิ่มเติมเข้าไปว่า
นอกจากอยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตราแปดสิบแปดแล้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ก็ควรจะมีสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย

ถ้าเกิดเราไม่เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย เป็นนายก

ผมคิดว่าแบบนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย
ในข้อนี้นะครับเขียนมาได้ดีแล้วครับ
ถ้าเราสามารถปรับแก้ได้ รัฐมนูลฉบับนี้
ใกล้เคียงที่เป็นประชาธิปไตยแล้วครับท่านประธานครับ
แล้วมีอีกหลายมาตราครับ ที่ผมคิดว่ามีความจำเป็น
โดยเฉพาะในมาตราเก้าครับท่านประธาน
มาตราเก้าให้เพิ่มเติมความในต่อไปนี้คือมาตราสี่สิบเก้าทับหนึ่ง
สำคัญนะครับ การทำรัฐประหารเพื่อล้มล้างรัฐธรรมนูญ
หรือเพื่อเปลี่ยนแปลงอำนาจการบริหาร แผ่นดิน
และการนิรโทษกรรมแก่ผู้ทำรัฐประหาร
จะกระทำไม่ได้ไม่ว่ากรณีใด
อีกทั้งห้ามไม่ให้ศาลหน่วยงานของรัฐ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐยอมรับต่อการกระทำดังกล่าว
บุคคลย่อมมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธี
การกระทำรัฐประหาร การปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจรัฐประหาร
ให้ถือเป็นประเพณีการปกครองรอบประชาธิปไตย

ประเด็นนี้สำคัญมากครับถ้าเราไม่บรรจุประเด็นนี้เข้าไป
เราก็จะวงเวียนอยู่กับการรัฐประหารครับ
ประเทศไทยมีการรัฐประหาร แปดสิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ประมาณยี่สิบสองครั้งท่านประธาน น่าจะมากที่สุดในโลกด้วยซ้ำ
ฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่คิดจะรัฐประหารเนี่ย ยึดอำนาจไปจากประชาชน
ก็ควรจะเขียนความผิดเข้าไปด้วย
องค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลองค์กรรัฐทั้งหลายเนี่ย
อย่าไปยอมรับครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะมีการรัฐประหารอยู่เรื่อยไป
ประเทศไทยเราก็ไม่เดินไปข้างหน้า ความเชื่อมั่นไม่เกิดขึ้นครับ
เหมือนปัจจุบันนี้ครับถึงแม้จะมีการเลือกตั้งมาก็ตามเนี่ย
ได้ผู้นำคนเดิม เขาก็ยังคิดว่าได้ผู้นำที่เป็นเผด็จการเหมือนเดิม
ซึ่งหลายท่านก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ แต่นี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ถ้าเราระบุให้ชัดเจนว่าใครก็ตามที่ทำรัฐประหารเนี่ยจะต้องมีความผิดอย่างไร

มาตราที่สิบครับให้ยกเลิกความในวรรคที่สี่ ของมาตราหนึ่งร้อย

คณะกรรมาธิการมีอำนาจเรียกเอกสารจาก บุคคล
หรือเรียกบุคคลใดมาแถลงข้อเท็จจริง
ในกิจการที่กระทำหรือสอบหาข้อเท็จจริงต่างๆ
ให้ครอบคลุมไปถึงเรียกองค์กรอิสระ หรือตุลาการได้
อันนี้ผมถือว่าเป็นการถ่วงดุลอำนาจ
เพราะองค์กรอิสระตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบสสครับ
แต่สสเองในนามรัฐสภาเนี่ย เราก็มีกรรมธิการขึ้นมา
ถ้ากรรมธิการไม่สามารถเรียกหาข้อมูลเรียกบุคคลมาตรวจสอบได้
ก็เท่ากับการถ่วงดุลเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพครับ
ข้อนี้เป็นหลักสำคัญนะครับ เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ทุกคนมีความยุติธรรมต่อกัน ไม่กลั่นแกล้งกันครับท่านประธาน
ฉะนั้นผมคิดว่าข้อนี้ ถ้าสามารถแก้ได้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับท่านประธานครับ
อีกมาตราหนึ่งครับมาตราที่หกครับ
บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาต่างเนี่ยนะครับ
ไม่ควรจำกัดสิทธิเสรีภาพ โดยพระบัญญัติดังกล่าว
การจะติชมด้วยความเป็นธรรมเนี่ย ก็น่าจะสามารถทำได้
ถ้าเราไปจำกัดสิทธิเสรีภาพในการติชมด้วยความเป็นธรรม
ไม่ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเผด็จการอย่างชัดๆ
น่าจะรวมถึงการประกอบอาชีพด้วยครับท่านประธาน
ประชาชนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพการค้าการขายการลงทุนต่างๆเนี่ย
กฎหมายใดที่เป็นอุปสรรคในการประกอบอาชีพของประชาชน
ควรได้รับการยกเลิกครับเช่นการขออนุญาตต่างๆ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับขออนุญาตต้องเสียเงินหลายอย่างแล้ว
ใช้เวลานานมาก สุดท้ายก็เจ๊งเลยครับ ไม่ต้องทำมาหากินแล้วครับ
บริษัทใหญ่ๆนายทุนใหญ่เอาไปกินหมดครับท่านประธานครับ
ผมขอสรุปอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นรายมาตราซึ่งหลายพรรคนะครับมีการเสนอเข้ามาเนี่ย
บางอย่างก็ตรงกันครับ แต่ผมเห็นว่าการยื่นมาของ
ผมเห็นด้วยทุกฉบับ แต่ขอให้ไปปรับปรุงบางฉบับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็หวังว่าสมาชิกสภา สมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ
ก็คงจะเห็นความสำคัญเห็นความจำเป็น
ที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐมนูล
เพื่อให้เกิดรัฐมนูลที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ขอให้ทุกท่านนะครับในที่นี้ทำหน้าที่ด้วยความอิสระ
และให้คิดถึงประเทศชาติประชาชนเป็นหลักครับ